การละเล่นผีกระด้งจะมีคนทำพิธีสี่คน นำกระบุงใส่ข้าวเปลือก
วางกับอุปกรณ์ที่จะทำพิธีซึ่งมีสากตำข้าวสองอัน
แล้วใช้ผ้าขาวปูทับวางอีกชั้นด้วยกระด้งสี่ใบ
แล้วจับผ้าขาวกับกระด้งไว้สองด้าน
จากนั้นเจ้าพิธีก็จะจุดทูปสามดอกร้องเชิญให้ผีมาสิง
ผู้ที่เข้าร่วมการละเล่นก็จะร้องเพลงและปรบมือ
เมื่อผีมาเข้าร่างแล้วจะฝัดข้าวเต้นเป็นจังหวะสนุกสนาน
เมื่อเห็นว่าผู้เล่นเหนื่อยแล้วเจ้าพิธีก็เชิญให้ผีออกจากร่าง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน